คุณผู้ชมจำเรื่องของคุณหงหรือว่าคุณเค้กได้ไหม

เลี้ยงสุนัขเอาไว้หกตัวแล้วมันก็กลายเป็นเป็นเรื่องเป็นราวในคอนโดค่ะ
เนี่ยมันมีเรื่องมาล่าสุดเนี่ยนะคะ
คุณหงหรือคุณเค้กเนี่ยเขาบอกว่าไม่ไหวจะเลี้ยงต่อแล้วทั้งหกตัว
ก็จะหาบ้านใหม่ให้กับน้องทั้งหกตัวเนี่ยนะคะ

ถ้าคุณหงเลี้ยงไม่ไหวจริงด้วยเหตุผลคนใดก็ตาม

เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เล่าข่าวไปว่าสุนัขทั้งหกตัวเนี่ย

แต่ว่าคุณหงก็อยู่ระหว่างการรักษาตัวเองจากอาการป่วย
ที่ผ่านมาเราก็นำเสนอจะเห็นภาพที่คุณหงเนี่ยนะคะ
กอดน้องหมามาจูบน้องหมามาเยี่ยมน้องหมาอยู่บ่อยนะคะ
เรื่องนี้สัตวแพทย์หญิงพัทรนันสัจจารมผู้ช่วยฝ่ายกฎหมาย
บอกว่าล่าสุดคุณหงยืนยันมาแล้วนะ
ไม่ประสงค์จะเลี้ยงดูน้องหมาอีกต่อไป
เพราะว่าครอบครัวเองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความพร้อมด้วยปัจจัยหลายด้าน
แล้วทีนี้มูลนิธิเองก็เลยต้องประกาศหาผู้ที่จะอุปการะ
ผู้ที่จะสามารถให้ความรักดูแลน้องหมาทั้งหกตัว
จนกว่ามันจะตายค่ะคุณผู้ชม
ก็มีการโพสต์ข้อความประกาศหาเจ้าของใหม่
เดี๋ยวฟังเสียงคุณหมอสัตวแพทย์หญิงพัทรนันหน่อยค่ะ
หมอจุ๋มนะฮะ ก็เขามีปัญหาส่วนตัว แล้วก็เหมือนกับว่า มีปัญหากับ
ทางที่บ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยจะให้น้องเนี่ยหาบ้านใหม่ทั้งหมด ทั้งหกตัวใช่ ทั้งหกตัวเลย อืมแล้วเนี่ยคนที่จะดูแลเนี่ยก็ต้องมีความพร้อมนะครับ ครับ
คุณหมอจุ๋มก็บอกว่าก็พูดคุยกับคุณหงเหมือนกันนะ

งให้ตัดสินใจใหม่แต่คุณหงก็ยืนยันเหมือนเดิม
ว่าไม่พร้อมจะเลี้ยงสุนัขทั้งหกตัวแล้วนะครับ
จุ๋มบอกว่าถ้าหากเรายังยัดเยียดให้คุณหง

ก็เกรงว่าจะเกิดปัญหาเหมือนที่ผ่านมา
ทีนี้ทีมงานก็ตัดสินใจว่าจะหาบ้านใหม่ให้กับน้องสุนัขเองดีกว่านะครับ
ก่อนหน้านี้ทางหมอจุ๋มได้พาคุณหงไปดูบ้านหลังใหม่ที่เราหาให้แล้ว
ว่าจะเป็นที่อยู่ใหม่ของคุณหงกับน้องสุนัขหกตัว
แต่คุณหงบอกว่าหงเองอาจจะไม่สามารถไปอยู่กับสุนัขหกตัว
เพราะว่าติดตรงที่ไม่สะดวกในการที่จะย้ายเข้าไป
แล้วก็คุณหงอยากจะหางานทำ
มันอาจจะห่างจากที่ทำงานก็เลยไม่สะดวกค่ะ
ใช่ พอคุณหงบอกความประสงค์ของตัวเองแบบนี้เนี่ยนะคะ
ทางหมอจุ๋มเองเนี่ยก็บอกว่าคนที่จะมารับดูแลน้องหมาต่อ
จนกว่ามันจะสิ้นอายุไขของมันเนี่ยนะคะ
ต้องตรวจคุณสมบัติของคนที่จะมาขอรับเลี้ยงก่อน
เพราะว่าหลังจากที่มีข่าวออกไปนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชม

ทีนี้หมอก็เลยต้องมาดูว่าแต่ละคนที่ติดต่อมา

ตอนนี้นี่นะคะทั้งหกตัวอยู่ที่สถานพยาบาลสัตว์เอื้ออังกูลที่นนทบุรี
แล้วเมื่อสักครู่นี้นักข่าวของเราก็พยายามเช็คไปค่ะ
ปรากฏว่าตอนนี้น้องหมาสี่ตัวจากหกตัว
มีคนมาขอรับเลี้ยงแล้วนะเอามีตัวไหนบ้าง
มีเจ้านิรดา นิรดาสุนัขน่ารักนะครับ

เจ้าปาริดาเจ้าภูริดาเจ้าพาธิดา
อันนี้มีคนติดต่อขอรับเลี้ยงแล้วนะ
แปลว่าตอนนี้ยังเหลืออยู่สองตัว
ที่ยังไม่มีคนติดต่อรับเลี้ยงก็คือเจ้าสิงหากับเจ้าสุริยะ
ดังนั้นคุณผู้ชมถ้าเกิดใครดูอยู่
อยากเลี้ยงอยากเลี้ยงดูแล้วมั่นใจว่าตัวเองมีความพร้อม
สามารถสอบถามข้อมูลติดต่อมาทางเพจ เฟซบุ๊ก
แต่เหลือแค่สองตัวใช่ไหมสิงหากับสุริยา
สิงหากับสุริยาคือเป็นบอดี้การ์ดของคุณหง
คือคุณหงเลี้ยงสองตัวนี้มานานนะครับ
แล้วก็สองตัวนี้ค่อนข้างจะแบบเขาจะดุนิดหนึ่งนะฮะ
แต่ใครที่เลี้ยงสุนัขพันธุอยู่แล้วก็คงไม่กลัวหรอก
ใช่แล้วก็นะครับก็ติดต่อไปได้